คุณผู้ชมกลับมาติดตามสถานการณ์วัดพระธรรมกายกันต่อนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้ต้องเกาะติดกันอย่างเรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ
ต้องไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะ

ค่ะเข้าสู่วันที่ห้าของการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
ภายหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมารวมถึงเมื่อช่วงเช้านี้
ได้มีการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่และวัดพระธรรมกายค่ะ
จึงทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะต้องเร่งประชุมประเมินสถานการณ์ค่ะ
ในวันนี้จะมีการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าตรวจใบสุทธิของพระสงฆ์นะคะ
รวมถึงได้มีการให้เจ้าหน้าที่ที่ถูกพระสงฆ์ทำร้ายร่างกายเข้าแจ้งความแล้วค่ะ
เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายปกครองทหารตำรวจและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อประเมินสถานการณ์และปรับแผนการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่ห้าค่ะ
โดยในวันนี้นะคะได้มีพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต
รวมถึงพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาคหนึ่ง
รวมถึงผู้แทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาประชุมร่วมกันนะคะ
ซึ่งภายหลังจากการประชุมค่ะพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
จากกองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองและภาคเจ็ดอย่างละห้ากองร้อย
รวมถึงทหารรวมกว่า สี่พัน นายพร้อมระดมรถกู้ชีพในเขตจังหวัดปทุมธานีทั้งหมด
และรถอุปกรณ์ส่องแสงสว่างในพื้นที่ รวมถึงรถห่อน้ำจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
องค์การบริหารส่วนตำบลมาสมทบด้วย โดยในวันนี้นะคะได้ตั้งกองบัญชาการปฏิบัติการอยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอคลองหลวงเป็นศูนย์บัญชาการหลักค่ะ
พร้อมยืนยันค่ะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยคิดที่จะจับพระศึกภายในวัด เพียงแค่จะขอตรวจสอบใบสุทธิเพื่อแสดงตัวตนเท่านั้น
รวมถึงไม่ได้มี เป้าหมายที่จะเข้ายึดอาคารในส่วนต่างๆของวัดพระธรรมกายแต่อย่างใดค่ะ
พร้อมยืนยันค่ะว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะไม่มีการใช้ความรุนแรง
พร้อมปรับกำลังนะคะให้เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อช่วงเมื่อวานที่ผ่านมา
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ประเมินสถานการณ์ว่าอาจจะเบาบางลงค่ะ
แต่เมื่อวานที่ผ่านมาได้มีการปะทะเกิดขึ้นจึงทำให้ต้องเพิ่มกำลังและมาตรการในการปฏิบัติมากขึ้นค่ะ
โดยในวันนี้นะคะทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อดำเนินการยืนยันใบสุทธิอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะยังได้ระบุอีกว่า
ทางวัดค่ะได้มีการบิดเบือนข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงที่ต้องการให้เกิดความรุนแรงและมีการโฆษณาชวนเชื่อ
รวมถึงปลุกระดมมวลชนให้เข้ามาภายในวัด ซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายและฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่
โดยได้เตรียมเชิญพระสงฆ์คณะศิษย์ที่ไม่เกี่ยวข้องที่พักอาศัยอยู่ภายในวัดพระธรรมกายออกจากพื้นที่ทั้งหมด
ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามนะคะก็จะมีมาตรการในการดำเนินการ
และก็จะประเมินสถานการณ์การปฏิบัติแบบนาทีต่อนาทีค่ะ
ขณะที่พระสงฆ์สิบสี่รูปตามหมายจับนะคะก็ยังคงไม่ได้มีการประสานงานว่าจะเข้ามารายงานตัว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าจะมีการปฏิบัติมาตรการแบบเบาไปหาหนักค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะ